คุณผู้ชมดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องของน้องน้ำตาล
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็มีพิธีชาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวก็ตั้งใจว่าจะนำอัฐิของน้องส่วนหนึ่งไปลอยอังคาร
คือด้วยความที่น้องรักทะเล ชอบทะเลใช่ครับ
เลยตั้งใจจะไปลอยอังคารที่หัวหินนั่นเองนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่สาราเทพกาญจนาวัดป้อมวิเชียนโชติการาม
ที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
คุณพ่อวิโรธทองชิว แล้วก็คุณแม่สุขใจธีระเมธีกุล
แล้วก็ครอบครัวก็ได้นำอัฐิของน้องน้ำตาล
มาทำพิธีกรรมทางศาสนาหลังจากที่ได้ทำพิธีชาปนกิจไปแล้ว
เมื่อเย็นวานนะคะครอบครัวก็นำอัฐิของน้องเนี่ยมาเรียง
แล้วหลังจากนั้นก็มีการทำพิธีทางศาสนา
วางเหรียญโปรยดอกไม้นิมนต์พระพิสุสงฆ์เจ็ดรูป
ทำพิธีบังสุกุลเพื่อให้น้องน้ำตาลได้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
ได้ไปเกิดใหม่ในที่ที่ดีที่ที่มีความสุขทุกพบทุกชาติตลอดไปนะคะ
คุณพ่อของน้องน้ำตาลก็บอกว่าหลังจากที่เก็บอัฐิของน้องน้ำตาลแล้ว
ก็จะเอาไปลอยอังคารที่ทะเลหัวหินที่ประจวบคิริขันค่ะ
เพราะว่าน้องน้ำตาลชอบทะเลมากแล้วจะเก็บอัฐิเอาไว้บางส่วน
เพื่อให้ลูกคนเล็กน้องของน้องน้ำตาลก็คือน้องน้ำทิพย์กลับมาจากต่างประเทศ
คืออีกสามเดือนลูกสาวคนเล็กจะกลับมา
แล้วพอกลับมาเขาจะได้รู้สึกว่าพี่น้ำตาลยังอยู่
แล้วก็จะมีการคุยกันเพื่อจัดทำเพื่อทำพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล

คือคุณพ่อน้องก็เปิดเผยถึงความรู้สึกเหมือนกันนะครับ
บอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนรู้สึกคล้ายกัน
พอถึงเวลาเผาร่างลูกก็ใจหาย
แต่เขาเข้าใจนะว่าเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ